ปลาร้าคือการถนอมอาหารที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งมีมาแต่โบราณโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานโดยจะมีเคล็ดลับที่สำคัญที่ทำให้ได้ปลาร้าดีรสชาติกลมกล่อมหรือภาษาปากที่ว่ามีความนัว
ด้วยการใช้ปลาที่สดใหม่ไม่ค้างคืน ส่วนชนิดของปลาที่เลือกใช้ทำปลาร้านั้นก็แล้วแต่ความนิยมในแต่ละท้องถิ่นสามารถทำกินกันได้ตลอดทั้งปี ซึ่งสิ่งที่จะขาดไม่ได้คือเกลือสินเธาว์ที่จะทำให้ปลาร้าเป็นคือหมักจนได้ที่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน